สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตรา
กินเจดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ วันนี้กลางสัปดาห์แต่โอ้โหรู้สึกการเมืองนี่คึกคักร้อนแรงเป็นพิเศษเลย
นายกประยุทธ์นี่เป็นนักการเมืองไหมคุณมิ้น
ก็ท่านก็เคยออกตัวว่าเป็นนักการทหารที่เล่นการเมือง
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นนักการเมืองแล้ว

ตัวออกมาพูดเคยพูดคำนี้ออกมาว่าเล่นการเมืองเป็นนักการเมือง
การเป็นนักการเมืองเนี่ยจะต้องมีกลุ่มกวน
หรือพูดง่ายว่าต้องมีพักการเมืองนะ
ในระบอบของ พรรคการเมืองไทยหรือการเลือกตั้งเนี่ย
ในอนาคตเนี่ย จะต้องมีพักการเมืองสนับสนุนไหม

ถ้าจะลงเลือกตั้งก็ต้องมีต้องสังกัดพักการเมือง
ก็ไม่ลงก็ได้เพราะว่ามีเป็นนายกคนนอกได้
วันนี้เราจะคุยเรื่องการเมืองกันท่านผู้ชมครับ
และถ้าผมพูดเรื่องการเมืองเนี่ยผมก็ต้องพูดให้ชัดเจน
การเป็นนายกก็ต้องมีผู้สนับสนุน
ธรรมดาครับเป็นนายกที่ไหนไม่มีผู้สนับสนุนจะเป็นนายกได้ไหมล่ะ
เพราะเขาก็ต้องไปเลือกในสภานะฮะทีนี้การที่จะเลือกก็หมายความว่า
พักการเมืองทั้งหลายทุกวันนี้ยังขยับไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกครับค่ะ
ขยับไม่ได้แต่หน้าแต่เบื้องหลังมันขยับได้
เขาบอกว่านักการเมืองเนี่ยเป็นสุดยอดสายพันธุ์นะ

สายพันธุ์ครับเพราะนักการเมืองเนี่ยจะต้องมีวิธีในการ
หนึ่งสื่อสารกับประชาชนนะสองจะต้องมีพื้นที่ของตัวเอง
ใครบอกว่าเป็นนักการเมืองแล้วไม่มีพื้นที่ไม่ได้
สาม ต้องคิดเรื่องผลประโยชน์เนี่ยจัดสรรปันส่วนได้ออก
พูดง่ายว่า ผลประโยชน์ของประชาชน และผลประโยชน์ของตัวเองหรือของพรรค
ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยไม่มีพื้นที่เนี่ย
คุณมิ้นคุณว่าพักการเมืองเขาเอาไหม

น่ะสิครับหมายความว่าคุณไปลงเนี่ยใครจะเลือกคุณเหรอ?
ก็เข้าไปเป็นสอสอแล้วเมื่อเข้าไปเนี่ยก็ต้องมีระบบโคต้า
คุณได้สอสอเยอะไหมคุณได้เยอะคุณก็จะได้กรรมธิการสำคัญ
ถ้าคุณไม่ได้เยอะคุณก็ได้คณะกรรมธิการศาสนา
คุณได้เยอะ คุณเป็นรัฐมนตรีมหาทัยไหม เห็นไหม
ดังนั้น ไล่กันขึ้นไปนักการเมืองเนี่ยย่อมมีความสำคัญเป็นหัวใจล่ะพูดง่าย
ในการเลือกตั้งทุกครั้งแต่ในยุคปัจจุบันนี้ก็มันไม่มีการเลือกตั้ง
ก็ต้องไปอาศัยนักการเมืองไงพักการเมืองก็ถูกแช่แข็ง ก็ไม่จำเป็นนะฮะ อืม
แต่เมื่อรถแมพเขาบอกไว้ว่าจะมีการเลือกตั้งกุมภาหกสองนี่ไม่ถึงปี

เมษาแล้วนะเมื่อกระบวนการลดแบบไปสู่การเลือกตั้ง การเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องได้มาเพื่ออะไรสสใช่ไหม

เสร็จแล้วเขามีสวที่เขา

สัญหาแต่งตั้งอะไรนั่นแหละนะจำนวนสองร้อยห้าสิบคน

มีสอสอเขาบอกว่ามีห้าร้อยคน
เขาบอกว่าถ้าจะเลือกคนนอกได้ต้องมีสองในสามก็ต้องมีห้าร้อยจากเจ็ดร้อยห้า

ในวันที่โหวตเนี่ยมีกี่คนเขาบอกว่าต้องสองในสามเพื่อจะเสนอรายชื่อนายกคนนอก
ก็สมมุติว่าผมอยากจะเสนอพลเอกประยุทธ์

ก็พวกสวก็สองร้อยห้าสิบคนแล้วอะนะ

เพื่อให้คุณเสนอรายชื่อถ้าเกิดผมอยากเป็นท่านไม่ใช่ผมท่านนายกประยุทธ์นะ
อยากจะเป็นนายกก็ต้องเสนอให้ได้สองในสาม
สมมุติละกันว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน สองในสามก็ ห้าร้อย คน
เพื่อเลือกนายกนะฮะและเห็นชอบ
ถ้าเห็นชอบเนี่ยให้เป็นนายกเนี่ยนะสองร้อยห้าสิบเอ็ดคน

ท่านผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามการเมืองฟังผมง่ายก็คือกลุ่มการเมือง

แฟคชั่นนะฮะตามพื้นที่เลย
คุณเคยเห็นกลุ่มการเมืองพื้นที่สะแก้วไหม อืม
คุณเคยเห็นกลุ่มการเมืองพื้นที่นครปฐมไหมของใคร
สะแก้ว ของเทียนทองนครปฐมสะสมทรัพย์ แบ่งสีกันชัดเจน
สุพรรณบุรีศิลปะอาชาแน่นอนสุโขทัยเทพสุธิน
บุรีลำ ชิดชอบ ชอบ
และที่ชนบุรีที่มีข่าววันนี้ล่าสุด

เนื่องจากคุณสนทยาคุณปลื้มมีความรู้ความสามารถ
เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว
ก็สามารถจะเป็นที่ปรึกษานายกได้ท่านนายกก็บอกแล้ว

การเมืองก็คือการทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติไม่ถูกเหรอ
ทำไมเขาไม่ตั้งตั้งนานแล้วล่ะคะถ้าทำเรื่องการเมือง

คอสชเข้ามาบริหารจัดการบ้านเมืองก็หลายปีแล้วนะ
ก็ตอนนี้จะใกล้เลือกตั้งแล้วไงก็ย้อนกลับไป
ถ้าคุณถามเนี่ยคุณถามจะไปถามแทงใจดำมากสิ
ก็นี่ไงล่ะผมก็ต้องเอาพักนักการเมือง

นายกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกต่อ
ไม่จำเป็นต้องบอกมึงต้องพูดด้วยไหม
นะฮะเพราะว่านักการเมืองเขาไม่ชอบพูดอะไรมันตรง

ผมถามคุณตอนต้นรายการแล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนักการเมืองหรือเปล่า
คุณบอกใช่ถ้าใช่ก็ไม่พูดตรงหรอก
สนับสนุนให้ผมได้เป็นนายกไหม

ทีนี้มันมีพักใหญ่กรอบอยู่
คือพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ ถูกไหมครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเดิม อืม ค่ะ
หรือตั้งแต่ปัจจุบันก็ได้มีทักษิณ
ถ้าผมให้คุณเลือกคุณจะเลือกใคร
เพื่อไทยมีใครเป็นหัวหน้าพักยังไม่รู้
ตอนนี้เป็นพลเอกวิโรธพลตำรวจเอกวิโรธเป้าอิน

เพราะคุณอภิษฎยืนยันแล้วอยู่พักประชาธิบัติก็ต้องเลือก
หัวหน้าพัก หรือคุณจะเลือก
นายกพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
คุณผู้ชมคะไลน์มาคุยกับเราหน้าจอได้นะคะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อเบรกหน้าค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดยรถยนต์นิสสันนาวาร่าใหม่
ถ้าคนอยากจะเป็นนายกในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีนักการเมืองสนับสนุน
นักการเมืองที่สนับสนุน ซึ่งในกลุ่มการเมืองของ บรรดาพรรคการเมืองไทยเนี่ย
ดูง่ายครับดูไม่ยากเลยครับ
บอกนามสกุลก็ร้องอ๋อ อย่างที่ผมบอกแบ่งโซน
สะแก้วของใครนครปฐมของใครสุพรรณของใคร
สุโขทัยของใครชนบุรีของไทยนะผมก็เคยพูดอยู่หลายครั้ง
ผมไปที่เวทีไหนในสมัยก่อนผมบอกว่าคุณสมบัติของนักการเมืองไทย
มีสิบประการฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดรอนสิทธิ์เพื่อน
แทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าทนมือยาวสาวได้สาวเอา
ได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อนเงื่อนเวลาอ้างฟ้าดินและสิ้นศรัทธา
พอสิ้นศรัทธาเสร็จผมก็ต้องไปฉกฉวยแย่งจริงมาเริ่มต้นกันใหม่
ดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณมิ้นเอาง่ายสั้นนะ เอามาเลย

ก็ชนบุรีเอามาเลยเขาบอกว่ามติคอลโลมอตั้งพี่น้องคุณปลื้ม
ร่วมงานสนทยากุญซือนายกส่วนอิทธิพลนั่งผู้ช่วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวเห็นไหม

คนหนึ่งนั่งกุญสือนายกอีกคนนึงนั่งผู้ช่วย
เขาบอกว่าท่านนายกบอกแค่มาสร้างความเข้าใจงานการเมือง

ท่านบอกว่าก็เดี๋ยวจะต้องเดินไปที่จุดนั้น
เขาก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ไว้บ้าง
หลายคนสงสัยนะเดินไปที่จุดนั้นนายกจะเดินไปไหน
ทำไมล่ะก็ผมจะก็นายกไง
จะต้องให้ผมพูดแบบอะไรผมพูดแทนให้เลย
ผมจำเป็นต้องมีคนเหล่านี้เข้ามาบ้าง
เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาคนเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อะไรของตัวเอง
วันนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นน่ะตรงไหนอะ วันนี้ ตรงไหน

ผมกำลังเดินทางถ้าเกิดผมบอกจะเป็นนายกอะ

เหล่านี้มาให้คำปรึกษาว่าอย่างไร
และเพราะผมก็ไม่รู้ว่าการเมืองมันทำมากันอย่างไร

ก็ท่านก็เผยแล้วบอกผมไม่รู้เรื่องการเมือง
แล้วก่อนผมไม่ใช่นักการเมือง
ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้เรื่องการเมืองเหรอคะ?

คือมันเพราะว่าพูดตรงคอสชเข้ามายึดอำนาจ
เท่ากับต้องมาบริหารจัดการบ้านเมือง

ถ้าถ้านายกบอกว่าก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนแน่ชัด
ทางด้านการเมืองมาปีที่สี่แบบนี้ก็ได้เหรอคะ?

สถานการณ์เปลี่ยนคนเปลี่ยน

สถานการณ์เปลี่ยนไปสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนไป
เมื่อปีห้าเจ็ดถึงหกหนึ่ง สี่ปีที่ผ่านมา
มันอยู่ภายใต้ระบบคอสช.

ถูกไหมท่านนายกก็จะมาพูด

การมีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย

พอมีสภาเขาไม่ใช่สภาฝักถั่วแบบทุกวันนี้

ไม่มีใครมาอภิปรายอะไรที่มันเป็นการขัดแย้งกันเข้าไปด้วยกันหมด

สภาก็คือออกกฎหมาย

ต้องมีการตั้งคณะกรรมธิการต่างสามสิบสองคณะ

และมีการอภิปรายไม่วางบางใจ
คุณมิ้นทราบไหมครับว่าทั้งหมดอยู่ภายใต้

ถูกไหมครับผมจะไปอภิปรายได้ไงไม่มีใครสนับสนุนให้ผมอภิปราย
ผมจะไปออกกฎหมายยังไงเขาไม่ยกมือให้ผม
ผมจะไปตั้งยติอะไรก็ไม่มีใครเขาให้ผมไปตั้งเพราะว่าผมไม่มีเสียงส่วนมาก
คุณมีสักสองเสียงคุณก็นั่งเหงาเป็นลิงป่วย
อย่างเช่นพักการเมืองที่ผ่านมาปีห้าสี่
บางพักได้คนเดียวบางพักได้สองคน
ก็ไปนั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงกินลอดช่องกันอยู่แคบ
เพราะอะไรก็เพราะไม่มี เสียงมีสองเสียงจะไปทำอะไรได้ไม่มี อืม
คุณจะใหญ่โตแค่ไหนคุณเข้ามามีสองเสียง
แต่นี่ของแท้ของแท้แท้ไม่แท้
นครปฐมแท้ไม่แท้สะแก้วแท้ไม่แท้สุพรรณสุโขทัยชนบุรีบุรีลำ

ถูกไหมครับส่วนประชาธิปัตย์เขาก็มีกวนกวนการเมืองแฟคชั่น
แต่เนื่องจากมีระบบพักระบบพักที่ค่อนข้างคุณไม่ลงประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้
เพื่อไทยล่ะไม่แน่เหมือนกันนะ
เพื่อไทยไม่แน่เหมือนกันนะเพราะแต่ก่อนพักเพื่อไทยในสมัย ทักษิณเนี่ย
สมัยไทยรักไทยรวบรวมกลุ่มการเมืองทั้งหลายเข้ามาอยู่ในพัก

ในอนาคตปีหกสองผมเชื่อว่า ไม่มีพรรคไหนได้เสียงเกินครึ่ง
คือห้าร้อยก็คือเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นเลิกฝัน
ดังนั้นนี่คือโซลูชั่นหรือทางออก
เอานี่มา เอานี่มานี่มานี่มาสุพรรณก็คุยแล้ว

ไม่แน่นะก็อาจจะคุยแล้วสะแก้วคุยยัง
นครปฐมไปกินไปตีก๊อฟกันแล้วนี่
อ่าสุโขทัยคุยยัง

เออนะฮะผมว่านะผมว่าคุยแล้วนะเขาไม่มาบอกคุณหรอกมึง

ผมก็บอกว่าผมก็ไปคุยผิดอะไรล่ะ
ก็คุยเรื่องการเมืองผมอยากจะเรียนรู้เรื่องการเมือง
ท่านก็ไม่ผิดอยู่แล้ว เท่ากับว่า
ถือเป็นเก้าเก้านี้นี่ถือเป็นการประกาศที่ค่อนข้าง
ดูอย่างคุณสุดารัฐคุณสุดารัฐก็บอกว่า
สนทยามาร่วมงานเนี่ยหวังสืบต่ออำนาจหรือเปล่า

อย่าเอาอำนาจมาเอาเปรียบคู่แข่ง
การดึงตัวในสนทยาหัวหน้าพักเนี่ย
ปรึกษาที่การเมืองของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ไม่ใช่เพียงนัยยะทางการเมือง
แต่เป็นความชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์มีความปรารถนา
จะเข้าสู่การเมืองเพื่อสืบทอดอำนาจหลังการเลือกตั้ง
อันนี้พักอะไร อ่า เพื่อไทย

ท่านนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
บอกการเซ็นแต่งตั้งในสนทยาคุณปลื้ม
หัวหน้าพักพลังชนเป็นที่ปรึกษา
ใช้ธรรมเนียบรัฐบาลเป็นที่ทำการพักโอ้
เยอะนะมีหัวหน้าพักที่ไม่ยอมเปิดเผยตัว
แต่เรียกเป็นที่ปรึกษาซึ่งไม่ต้องรับผิดชอบใด
มากเหมือนอย่างที่นายอภิษฎหัวหน้าพักเคยระบุไว้เป็นหายนะทางการเมือง
โดยการทำลายระบบพักการเมืองได้สองแบบ
คือการใช้เงินซื้อและการใช้อำนาจแทรกแซงทางการเมือง
ซึ่งวันนี้ยังไม่มีการใช้เงินซื้อเสียงแต่มีการใช้อำนาจแทรกแซงแล้ว
ประชาชนอย่าแปลกใจ
มันน่าเล่นขนาดนั้นเลยเหรอคุณชุวิตการเมือง
ทำไมถึงแบบถึงอยากลำบากตรากตรำ

อ้าวก็คุณไม่ เห็นเหรอแต่เพื่อ ประชาชนแล้ว

เขาบอกอุ้ยนี่เขาทำเพื่อการประเทศมามากแล้วเนี่ย
แต่ก็ยังทำต่อไปกูยังไม่เลิกนาที
มันสนุกมากใช่ไหมคะมันดีมากใช่ไหมคะ
ก็นั่นแหละมันเป็นกิเลสตัญหาอย่างหนึ่งนะฮะ

การเมืองเนี่ยผมจะบอกก่อนท่านที่ดูที่บ้าน
บอกทำไมการเมืองสนุกใครถามไม่เล่นการเมืองต่อ
เอาอย่างนี้ละกันนะ
สภายุคใหม่ผมว่าก็คงไม่ใช่สภาเมื่อปีห้าเจ็ดกับหก
สภาปีหกสองก็คงจะดุเดือดเลือดพลาด

จะต้องฟังสอสอมาอภิปรายแล้วส
สอแต่ละคนก็ไม่เบาไอ้พวกที่ยังไม่ได้
ผลประโยชน์อะไรมันอาจจะโอ้อย่างนี้ได้ไง
อภิปรายว่าจะทนได้ไหม ท่านจะขึ้นไหมอะเออ

ไม่มีอะไรมาห้ามแล้วนะว่าพูด
ไม่ได้ขัดแย้งไม่ได้สร้างความปลุกปั่นอะไรไม่ได้
มันเป็นสภาที่อยู่ในคนละสถานการณ์กันนะ

หรือมันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไหมคะ?
ก็ท่านต้องศึกษาท่านถึงบอกเรียกสนทยามา
เรียกสะสมปั๊บมา

เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของการปรณีประนอมคุณมิ้น
ถ้าคุณไม่ปรณีประนอมก็คือการเกิดสงคราม
เห็นคนบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์

ต้องคุยกันไงต้องแบ่งกันไง

เค้กนี้ต้องแบ่งกันคุณจะกินคนเดียวได้ยังไง

ประเทศไหนมันก็ต้องแบ่งกันล่ะครับ

ค่ะ

คดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างสำหรับบรรดาข้าราชการ

พูดง่ายว่าเหม็นหน้าย้ายไปเลย

จะพูดถึงวันที่สิบเจ็ดเมษา
ที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ได้ตัดสินคดีกรณีของนายปลอดประสบ
ในสมัยปีสี่หกซึ่งเป็นประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ถูกฟ้องถูกฟ้องเป็นจำเลย
ผู้ที่ฟ้องก็คือนายวิทูล
ชลายนนาวินอดีตผอสำนักวิชาการ
คือเรื่องของเรื่องพูดให้สั้นง่ายก็คือปลอดประสบเป็นประหลัด
ตอนนั้นก็มีนายดำรงพิเดชจำได้ไหมนายดำรงพิเดชอะ
เป็นรักษาการรักษาการนะครับอธิบดีกรมป่าไม้
ได้ออกคำสั่งย้ายนายวิทูลชาลายนนาวิน
ซึ่งขณะนั้นเป็นผอสำนักวิชาการป่าไม้เก้าก็พูดง่าย
ย้ายนายวิทูลไปไหน ย้ายนายวิทูลเป็นป่าไม้จังหวัดอำนาจเจริญ
เป็น ซี แปด ลดขั้นเขา
เจ๋งจริงย้าย สี่เก้า เป็น สี่แปด
นายดำรงเป็นคนเซ็นคำสั่งย้าย
โดยการสอบถามนายปลอดประสบซึ่งเป็นประหลัด
เพราะว่าเป็นตำแหน่งสำคัญก็ต้องถามนายเชื่อว่า
เชื่อว่าต้องมาถามนายประหลัดปลอดประสบแน่นอน
ย้ายเด้งไปจาก สี่สิบเก้า เป็น สี่สิบแปด
แล้วนายดำรงก็มาอยู่เป็นตำแหน่งนายวิทูลแทนเอง
เอออ้างเหตุว่าก่อกวนการทำงาน
นายวิทูลเนี่ยก่อเหตุก่อกวนการทำงานไม่ปฏิบัติหน้าที่
แต่สารเห็นว่าไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
ซึ่งโดยปกติข้าราชการทั่วไปเนี่ยก็ต้องตั้งคณะกรรมการ
คือใครก็แล้วแต่เถอะต้องตั้งคณะกรรมการทั้งนั้น
แต่ตอนนี้คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีโอ้โหเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปีสี่หกจนถึงปัจจุบันนี้ปีหก
แต่ละคนก็อายุจะแปดสิบกันละเจ็ดสิบกว่า

หมดแรงกันหมดหมดแล้วนะครับหมดไฟกันแล้วนะฮะ
ทีนี้ลองดูสิว่าข้อหาเนี่ยที่ศาลเนี่ยนะครับในกรณีนี้เนี่ยคือศาลเนี่ยลงสองปี ค่ะ
รอไม่รอนะครับ คือในศาลชั้นต้นลงสองปีเหมือนกัน ไม่รอ
แต่ให้รอแต่พอสารอุทธรณ์ไม่รอฮะ
ก็โดยข้อหามหนึ่งห้าเจ็ดล่ะครับเป็นข้อหาหลัก
ก็คือปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ศาลอุทธรณ์ลงหนึ่งปี มแปดสิบสี่ส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำความผิด ค่ะ
ลงอีกหนึ่งปี รวมทั้งหมดหลงจ้ง แปลว่า รวมหมดนะครับสองปี
สารไม่รอครับไม่รอด้วยเหตุผลว่า
แหมการโยกย้ายเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ นะครับอืม
สองเสียโอกาสในการเติบโตของนายวิทูลเนี่ยในหน้าที่การงานนะครับ
สามการย้ายนายดำรงนายดำรงเนี่ยพิเดชไปรับตำแหน่งเนี่ยเป็นการซ้อนกัน
ทำให้เกิดความเสียหายจึงเห็นว่าเป็นความเสียหายร้ายแรงนะฮะ
คุณจะเห็นได้ว่ากรณีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
เพื่อให้ข้าราชการทั้งหลายได้เห็นว่าการโยกย้ายแหมย้ายย้ายเก่งมากเลย
ย้ายสี่เก้าไปเป็น สี่แปด ย้ายต่ำกว่า นะครับลงไปสี่แปด เออ
ก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะฮะนายวิทูลว่าเสียหาย
เพราะว่าไม่มีการตั้งข้อหาที่ตั้งมาบอกว่าก่อกวนการทำงาน
ก็ไม่มีการตั้งการสอบวินัย นะก็จะได้เป็นคดีเป็นอุทาหรณ์ต่อไปครับ อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าประเด็นเรื่องของข้าราชการเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากช่วงหลังนี้นะคะ
แล้วก็เป็นข้าราชการใหญ่ทั้งนั้นทุจริตก็ดีประพฤติมิชอบก็ดี
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีตัวอย่างที่คาดว่าเราจะยังคงหาความเป็นธรรมได้
จากกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นต่อไป
แล้วก็ไม่ได้เกิดแค่ข้าราชการอย่างเดียว น่าจะมีความยุติธรรมให้กับประชาชนตาดำๆทุกคนด้วยเหมือนกัน